เวลาคนขับแท็กซี่เจอผู้โดยสารไม่ยอมจ่ายตังค์

แต่คลิปนี้คุณผู้ชมพอดูจบแล้ว

ว่าเรื่องที่แท้จริงมันเกิดอะไรขึ้น

กูออกมาทำงาน ผมเข้าใจพี่พี่ก็รอผมจะ ติดต่อ หน้าทางใต้แล้วกลับรถ นั่ง กูเรียกตำรวจแล้วนั่ง ผ
ตอนนี้ยังไม่มีให้ผมโทรก่อนดิพี่จะมาบี้
ป่ะ ซ้ายหักศอก เข้าสู่ ทางลาดไปยังถนเอาโอ เคพี่ ผมยอม

อันนั้นลูกค้าครับเป็นลูกค้าผู้ชาย

แถมบอกพี่รอก่อนรอก่อนตอนนี้ยังไม่สะดวก
ผมติดต่ออยู่เดี๋ยวจะโอนเงินมาให้พี่เนี่ย

เหตุการณ์เกิดบริเวณสะพานข้ามคลองบางแค

เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจสอนอบางเสาธง

โชเฟอร์ก็คือคนขับแท็กซี่บอกว่า
เรื่องนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ชักดาบ
ไม่ยอมจ่ายค่าโดยสารอย่างที่คนอาจจะเข้าใจกันนะ
เรื่องมีอยู่ว่าลูกค้าชายคนในคลิปที่ใส่หมวกนั่นน่ะ
เรียกแท็กซี่ก็คือเรียกบริการของเขา

แต่ลูกค้าไม่ปักหมุดว่าจะให้ไปส่งที่ไหน

พี่คนขับก็เลยกดรับงานแล้วก็มารับผู้โดยสารตามปกติ
พอขับมาถึงพุทธมนตรสายสอง

ชักมีดพกออกมา แล้วมาข่มขู่เขา
ขอเงินสามร้อยบาทจากโชเฟอร์แท็กซี่

ก็เลยออกอุบายว่าเออพี่ไม่มีเงินติดตัวเลย

จากนั้นพี่เขาก็ขับรถมาจอดบริเวณจุดเกิดเหตุ

แต่พี่เขา แอบแวบไปหยิบไม้เบสบอลที่อยู่หลังรถครับ ไม่ผม ผมออกมา ทำงาน

ก่อนที่ลูกค้าชายคนนี้ที่มีมีดด้วยนะจะลงมาจากรถ

ในเมื่อมีไม้เบสบอลอยู่กับมือแล้ว
เลยเอามือเอาไม้เบสบอลในมือนี่แหละทวงเงินค่าโดยสารซะเลยครับ
เหตุการณ์ก็เลยเป็นไปตามคลิปเลย
ลูกค้าชายคนนี้ก็บ่ายเบียงไม่ยอมจ่ายสุดท้ายหลบหนีไป
คลิปนี้โชเฟอร์แท็กซี่นำมาโพสต์ไว้ในกลุ่มของ
คนขับรถรับจ้างสาธารณะเพื่อจะเตือนภัย
ให้เพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยระมัดระวังตัวกันด้วยว่า
มิจฉาชีพบางทีก็มาในรูปแบบของลูกค้าก็เป็นได้นะครับ

แม่อยากฟังความจากฝั่งลูกค้าเหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ